คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เศร้าใจค่ะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักในพื้นที่กรุงเทพนี่แหละ
แต่ที่เศร้าใจมากก็คือคุณแม่เป็นผู้ป่วยติดเตียง
อยู่ข้างไม่รู้ว่าลูกชายเสียชีวิตแล้ว
คุณแม่บอกแค่ว่าลูกแม่ไม่สบาย

ลูกชายเสียชีวิตประมาณสองสามวันได้แล้วนะคะ
แม่อายุเจ็ดสิบกว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงมองไม่เห็นด้วย
แล้วแม่ก็นอนอยู่ข้างศพลูกชายอะค่ะ
แม่ไม่รู้ว่าลูกชายเสียชีวิตบอกแค่ว่าลูกไม่สบาย
ชาวบ้านที่มาเจอศพคนแรกเนี่ยบอกว่าผู้ตายเป็นคนขับแท็กซี่ของเขานะฮะ
ก็มาหาเพื่อจะให้ไปรับเงินเยียวยา
แต่ว่าขาดการติดต่อไปเนี่ยสามวันเขาพยายามติดต่ออยู่แต่ติดต่อไม่ได้
ก็เลยต้องมาหาพอมาดูที่บ้านอ้าวเจอว่าเสียชีวิตแล้ว
ครับ ชื่อพี่ออสนะนอนอยู่ ก็เลยเรียกพี่ออสเรียกอยู่สามครั้ง ครับ นอนทับแขนแบบมองกับปลายมือมันแปลกๆไง
ก็เลยยายแกก็บอกว่าอ๋อมันง่ายสบาย
ผมก็เลยเปิดประตูเข้าไปดูดูก็เห็นหน้าแบบดำหมดแล้วครับ
ดำหมดแล้วก็แขนดำทับแขนครับ

แตะตัวแข็งแล้ว ก็เลยรู้ว่าเราจะเสียแล้ว
ใช่ค่ะ ก็ฝากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ก็ลองไปช่วยดูแลหน่อยคุณยายอยู่ที่ห้องพักย่านนวมินกรุงเทพนะครับ